เหยียบเหยียบแค่มันอยู่ไอ้ตัวเนี้ยเก็บรถชนเก็บไปแต่นั่น
ใส่เล็กเป็นทองพับทองม้วน ชื่อชื่อชื่อเพศนั่นนะ ไอชื่อแมวชื่อแมวสามตัวมันยา เออมันเป็นชื่อแมวใช่ไหม อย่าง
ยาย อืม ยาย เอายาย ยาย

มา

เร็วชิดใน มอนมาเร็วมอน เร็วชิดใน
ลงมาเร็วตอนดีล่าอยู่ เรื่องผ่อนเรือแล้ว เรือ นี่นะเป็นว่า
ไม่ได้เลย
น้ำมันเป็นสิ่งที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย

กินกัน ส่วนมากจะลงมาเที่ยวกันชอบเห็นเพื่อนลงก็ลงตามตามตามกัน
แต่ว่าแมวมาก็คนละทิศคนละที่กันทั้งนั้นแหละเป็นแมวจร แมวจรจัด
เก็บมาบ้างเพื่อนเอามาให้บ้าง ก็เอามาเลี้ยงทีนี้มันก็ ไอตัวที่อยู่
ก่อนก่อนก็ลงเรือ ไอ้พวกมาทีหลังเห็น พอคุ้นกันดีแล้วพวกก็ลงตาม
แม่มันด้วยแม่มันอยู่ในกรง แม่มาพอปล่อยแล้วชอบเที่ยวไกล ไม่เหมือนลูก อืม
เนี่ยเลี้ยงจนโต ที่นี่ทำหมันหมดทุกตัว วัคซีนครบ
หกตัว อืม ตอนนี้สี่สิบกว่า ครับ อืม ตอนนี้เรามีกี่ตัว สี่วา ก็เหมือนลงเรือ ครั้งแต่ลง

ลงกันเกือบยี่สิบอะ
เห็นว่าความน่ารักของมันเนี่ยลุงได้สร้างเพจขึ้นมาชื่ออะไร ใช่
ชื่อเพจว่าใบเฟิร์นทองพับทองม้วนครับ
อืมมันเป็นลักษณะเด่นอะไรที่เราสร้างขึ้นมา
ตอนแรกก็ไม่ได้สร้างเพจก็เล่น เฟซบุ๊ก ส่วนตัว

เล่นไปเล่นมาไปเจอเพจที่เขา
ลงกัน ก็ เลยอยากทำบ้างก็เรียนรู้เอาเองก็นั่งนั่งจิ้มจิ้มไป อืมอืม
ก็เลยได้เพจมา ก็ตั้งชื่อว่าไอ้ตั้งชื่อแมวสามตัว
ตอนแรกก็แมวสามตัว ตั้งชื่อแมวว่าเอเอามาตั้งชื่อเพจ
ใบเฟิร์นตัวหนึ่งทองพับตัวทองม้วนตัวนี่ไอ้นี่ทองพับ
ก็เลยถ่ายลงเพจเกือบทุกวันนะ อืมก็มีคนมา ชื่นชมมาดูเยอะ นะ ครับมี
ต่างชาติก็มี มากันจากเยอรมันจากสวีเดนก็มี อืม
ได้ที่ไหน มาได้ที่ไอ้
โรงเรียนดารุโณทัยตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี อืม
มาได้ทุกวัน โทรมาก่อนก็ได้ ตามที่อยู่ในเพจใช่ฮะ หรือว่า ติดตามตามที่อยู่ในในเพจ
เข้ามาเที่ยวได้ มีแฟนคลับเข้ามาเที่ยวเยอะ มาดูแมวกัน
ทดสอบ
ทดสอบ

ทดสอบ

สวัสดีครับ